อ้าวขายกาแฟอยู่ดีมีคนถือค้อนถืออะไรจะมาไล่ฟันซะเฉยเลยแหละ

คือเจ้าของร้านกาแฟเขาบอกว่าอยู่เนี่ยมันมีถุงขยะอยู่หลังร้าน
เหมือนแบบโยนตุ๊บลงมา
ชื่อถุงมันเขียนหราเลยว่าเป็นถุงของร้านข้าง
ข้างเปิดร้านอาหารเจ้าของร้านเป็นผู้ใหญ่บ้าน ครับ
ก็เลยเหมือนกับโทรไปถามว่าคุณโยนขยะมาที่ร้านผมหรือเปล่า

บอกผมแจ้งให้ทราบเฉยนะแต่ถ้ามีโยนมาอีกผมมาแจ้งตำรวจนะ
ไปชั่วโมงเดียวผู้ใหญ่เจ้าของร้านอาหารข้างมาเลยค่ะ

โวยวายอารวาสด่าทอบอก
กูสนิทหมดจะเรียกใครเรียกมาเลยตำรวจอะ

คุณลองมาดูคลิปไหมล่ะ วันก่อนมีปัญหาน้องอ๊อฟเราไม่ใช่พี่นี่นี่อยู่ที่ไหน ผมเรื่อง ไอ้อ๊อฟทั้งหลานนะหลานเรามึงไปมึงไปมึงไป มีอะไร

เขาแจ้งเรื่องมาหาเราทิ้งขยะว่าผู้ใหญ่วีอะกูอยู่มานานกูเป็นทั้งผู้ใหญ่ทั้งสจ ครับ เขาแจ้งว่าอะไรนะผู้ใหญ่ หาว่าทิ้งขยะในร้านเขา มาวันนี้เป็นศัตรูกัน ตอนแรก
เข้าใจว่าค้อนสรุปขวานค่ะคิง ถือขวานมาเลยนะดูดิ โอ้โห ดุเดือดจริง ๆ นะคะ เจ้าของร้านกาแฟเขา
เอาคลิปนี้มาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอดค่ะเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิด

วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เริ่มจะมีถุงขยะโยนมาหลังร้านเขา ซึ่งถุงและขวดน้ำที่โยนมามันระบุชื่อร้านอาหารว่าครัวผู้ใหญ่วี

แต่ไม่รู้ว่าใครโยนเขาก็เลยโทรไปถาม
ผู้หญิงรับสายก็บอกไม่มีใครโยนนะ

แต่ถ้ามีครั้งหน้าอีกผมจะแจ้งตำรวจ

ผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่วีบุกมาเลย

มานาน จะตำรวจนักการเมืองท้องถิ่นที่ไหนก็รู้จักหมดนั่นแหละสภ.คูคตก็มากินเลี้ยงกันที่บ้านเขาบ่อยกูสนิทหมด คุ้นคุ้นไหมคะ เหรอ เอออ้างตัวรู้จักคนมีสีเนี่ยแล้วเป็นผู้นำชุม

ผู้ใหญ่วีหรือเปล่าเออบอกสนิทหมดเลย
นี่มันคล้ายเลยเนี่ยว่ามีการชวนมากินคงกินข้าวที่บ้าน

ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เดินอ้อมไปหลังร้านกวักมือ
เรียกลูกน้องตัวเองที่ตัดกิ่งไม้อยู่หลังบ้าน

ชุนละมุนอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะ

ไปไม่เป็นเลยทีนี้เขาบอกโอ้โหผมผมสะเทือนใจจัง
นี่หรือคือคำว่าอิทธิพลหรือเปล่า
เสร็จตำรวจก็เรียกผู้ใหญ่วีมาไกลเกลี่ยที่โรงพัก

พูดจาดียิ้มแย้มเลย
ไม่มีอารมณ์โวยวายโมโหเลยอะ

แล้วก็บอกว่าชายในคลิปที่ถือขวานนั่นน่ะ

ผมให้ดูคลิปแล้วก็ดูหลักฐานว่าคนที่ร้านเป็นยังไงแล้วผมก็ไม่ได้ไปนั่งพูดเอง
ว่านู่นนี่นั่นว่าผมโดนกับตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่ามันเป็นร้านผมแล้วก็เด็กที่ร้านโดนเนี้ย
ตามคลิปเลยมีการไล่ฟันกัน มีการไปชี้หน้าด่ากันขู่กันว่ามีปืนจะ

ผมยอมรับว่าถุงขยะต้นเรื่องเป็นถุงขยะที่ร้านจริง
แต่ไม่มีพนักงานคนไหนเจตนายนถุงขยะข้ามไปฝั่งนู้นนะ
พอไปตรวจสอบดูเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นหมาจรจัดคาบถุงขยะไปหรือเปล่า
ส่วนประเด็นที่พ่อผมไปพูดจาข่มขู่คุกคามพนักงานร้านคาเฟ่เนี่ย

ผมขอยอมรับผิดและผมขอโทษแทนคุณพ่อผมด้วย
คือพ่อผมเป็นคนพูดจาโผงผางแต่ท่านก็ไม่เคยทำร้ายใครนะ
ส่วนคนงานที่ถือขวานไปไล่ฟันคนของร้านคาเฟ่วันนั้นเนี่ย
ผมยืนยันอีกแรงนึงว่าไม่ใช่พนักงานร้านจริง
เป็นอดีตคนงานที่ชื่อในช้างที่เคยทำงานที่นี่มาก่อน

วันเกิดเรื่องเนี่ยจ้างในช้างมาตัดกิ่งไม้ที่หลังบ้าน
ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าในช้างถึงได้ถือขวานไป
แล้วไปโวยวายไล่ฟันคนอื่นเขาแบบนั้น

ใครไปปลาอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วครับใช่เขาเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วอันนี้
ขอโทษต้องขอโทษจริง ไปเปลี่ยนก็ไม่ได้เขาก็แบบเป็นคนมาอย่างนั้นนะครับ ลูกๆพยายามที่จะตักเตือนหรือว่าปรามแกบ้างไหมครับเรื่องแบบคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ย พยายามใช่ครับใช่ คุยยากคุยยากครับคุยยาก
ขอโทษจริงขอโทษแทนพ่อด้วย
ทางด้านคุณเอกพบเหลืองประเสริฐเจ้าของเพจสายไหมต้องรอด

นี่คล้ายคลึงกับเคสกำนันนกที่จังหวัดนครปฐมเลยนะ
คือไม่ใช่คล้ายคลึงว่าไปสั่งฆ่าตำรวจหรืออะไรนะ
แต่ว่าโอ้โหมีการข่มขู่ทำตัวคล้ายผู้มีอิทธิพล
อ้างบอกว่ามีตำรวจมากินข้าวที่บ้านสนิทสนมข่มขู่คุกคามแบบนี้เนี่ย
จริงตั้งแต่เกิดเหตุคดีกำนันนกไปมันไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
หรือว่าเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแล้วหรือเปล่า
ทีนี้คำถามมันมีแบบนี้ค่ะว่า
พอผู้เสียหายไปแจ้งความสพคูคศเนี่ย
ทำไมตำรวจไม่มาดูที่เกิดเหตุเลยอะ
ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเรื่องนี้พ่วงกับสพคูคศ
ต้องออกมาตอบคำถามสื่อมวลชนและประชาชนไหม
หรือว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ซ้ำรอยนครปฐมก่อน
เดี๋ยวรอการชี้แจงและรอการตรวจสอบด้วยนะฮะ

แล้วพอมาแสดงตัวอ้างว่ามีอิทธิพลอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวคุณชาดามทสองต้อง ไปตรวจสอบด้วยนะเออ

เพราะว่าอยู่ระหว่างการทำการบ้านในการปราบปราม
ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ต่างทั่วประเทศ